เมื่อกระทำอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ
มันก็ทำให้สังคมชวนสงสัย
สาม ที่อาจจะถูกบิดเบือน แต่ละเรื่อง

เงี้ย แล้วจะไปกวาดบ้านให้มันสะอาดยังไง
โปรดติดตามตอนต่อไป